ตำรวจสพบังเลนได้รับแจ้งมานะคะว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางเลนนครปฐม
แต่สุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะคะเป็นนักเรียนชั้นมสามอายุสิบสี่ปีค่ะ
น้องเนี่ยโดนกระสุนปืนเข้าที่ไทยทอยทะลุออกกลางหัวเลยนะคะ
ทีมแพทย์เนี่ยพยายามปั๊มหัวใจสุดชีวิตแล้วแต่ยื้อไม่ได้จริง
แม่ทำได้แค่กอดร่างไร้วิญญาณของลูกแล้วก็ร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งห้าสิบห้านาทีเช้ามืดของวันนี้ค่ะ
เรื่องต้นเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
น้องคนตายเนี่ยเขานั่งล้อมวงดื่มน้ำกระท่อมแล้วก็เล่นเกมอยู่กับเพื่อนกับรุ่นพี่
ประมาณสักหกเจ็ดคนที่บ้านรุ่นพี่
แล้วก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์ไปร้านสะดวกซื้อ
ขี่ไปหนึ่งคันซ้อนสาม

คนซ้อนตรงกลางก็เป็นรุ่นพี่อายุสิบห้า
แล้วตัวเขาเนี่ยอายุสิบสี่น้อยสุด

ก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์ไม่มีทะเบียน
แซงหน้าผ่านไปแล้วก็จอดดักรออยู่ปากซอย
แล้วก็ควักปืนออกมากราดยิงใส่เลยนะคะ

แต่น้องคนที่ซ้อนท้ายที่อายุน้อยที่สุด
ก็ต้องบอกว่าเคราะห์ร้ายจริง

แล้วเข้าจุดสำคัญคือท้ายทอยทะลุกลางหัวเลยค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ลงตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะครับได้กล้องวงจรปิดมาคุณผู้ชม
ตอนเที่ยงคืนสามสิบเอ็ดนาทีนี่ค่ะเป็นรถของกลุ่มผู้ตายขี่ผ่านหน้ากล้องวงจรปิดไป
ก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะจากนั้นแป๊บเดียวคือแค่นาทีเดียวค่ะ
เที่ยงคืนสามสิบสองนาทีรถขี่ย้อนกลับมาทางเดิมแต่คราวนี้ขี่แบบช้าเห็นไหมคะ
คิดว่าน่าจะถูกยิงไปแล้วอะค่ะ ทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เขาบอกว่าจริงกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเป็นคนรู้จักกันนะ
แต่ไม่เคยมีปัญหากัน ช่วงเกิดเหตุเนี่ย ลักษณะเหมือนเรื่องพี่อุ๋ยเมื่อกี้นี้เป๊ะๆเลยค่ะ
ยังไงฮะ คือมีรถรุ่นพี่อีกคันหนึ่งอะขี่นำหน้าไปก่อน อืม
แล้วคันเร่งค้างมันเลยกระตุกแล้วอีกฝ่ายเลยนึกว่าเบิ้ลเครื่องใส่
เรื่องเหมือนกันไหม แต่อายุลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เหมือนเลย
พอได้ยินเหมือนอันนี้เป็นภูมิแพ้เบิ้ลเครื่องหรือภูมิแพ้เสียงดังหรือยังไงก็ไม่ทราบได้
พอได้ยินเหมือนมีคนเบิ้ลเครื่องใส่ปุ๊บควักปืนยิงเลยพี่อุ๋ย อื้อหือ
ยิงแบบหลายนัดมากอะค่ะแล้วก็เลยโดนน้องคนนี้เสียชีวิตนะคะ
ลองฟังเสียงน้องที่อยู่ในเหตุการณ์กันหน่อย ทีนี้พอเขาเบิ้ลไปปุ๊บ พวกนั้นเข้าใจผิด เข้าใจผิด พอผมขี่ตามตูดพี่เขาไป มันไม่ได้ยิงคันที่เบิ้ลนะพี่ มันวิ่งออกมาชักปืนยิงทางคันผม ซึ่งผมพอผมเห็นมันวิ่งออกมาปุ๊บ ผมก็วนหัวรถแล้ว ครับก็จังหวะมันยิงได้ยินเสียงปืน เพื่อนผมอีกคนก็ ดึงตัวเลี้ยวรถกลับ น้องเข้ามากันกระสุนให้ผมก็บังข้างหน้าแต่มันไม่โดนผม
กับเพื่อนไปโดนน้องแทน เขาบอกว่าคนก่อเหตุอะใช้ย่อยนะรู้มาเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเอาปืนไปข่มขู่จ่อหัวเด็กอีกหมู่บ้านที่เป็นคู่อริกันด้วย
ก็เลยบอกว่าหรือจะเป็นการยิงผิดตัวหรือเปล่าเพราะก็เคยไปเจาะหัวมาแล้วไงก็เลยไม่รู้ว่ารู้ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่ใช่
ทีมข่าวเราตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะเป็นลักษณะสามแยกซอยทางเข้าวัดดอนตูมค่ะ
ถามชาวบ้านใกล้เคียงเขาบอกว่าเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เบิ้ลเครื่องเสียงดัง
และเสียงปืนก็ดังตามมาติดต่อกันหลายนัดเลยไม่มีใครกล้าออกมาดูเพราะกลัวจะโดนลูกหลงนะคะ
ติดต่อกันเลย ประมาณสี่ห้านัดเนี่ย เออยิงติดต่อกันเลย ติดต่อกันเลย อ๋อ แล้วได้ยินเสียงทะเลาะกันก่อนไหม โวยวาย อันนี้ผมไม่รู้ผมนอนหลับอยู่ ผมก็ไม่กล้าออกมามันเป็นเสียงปืนเนี่ยไม่กล้าออกมา
เที่ยงคืนนิดเดียวเอง หรอกี่กี่นัดคะคุณป้าได้ยิน ได้ยินโอ้โหหมด

เราลงพื้นที่ไปที่สถานที่จัดงานศพของน้องวัยสิบสี่ปีนะคะ
แน่นอนเพื่อนเด็กมากันเยอะค่ะ
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นทุกคนก็คือยืนมือตกคอตกน้ำตาตกไปตามตามกันนะคะเพื่อนตายอะ
พี่ชายผู้ตายนะคะเอารูปของน้องไปตั้งหน้าโรงศพเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อเย็นเพิ่งจะวีดีโอคอลคุยกับน้องไปเอง
น้องบอกเออพี่เดี๋ยวผมไปเล่นบ้านรุ่นพี่นะ
แล้วก็พูดทิ้งท้ายบอกผมรักพี่นะ
ตอนนั้นก็ยังแปลกใจอยู่เฮ้ยแปลกดีว่ะวันนี้มาอยู่บอกรัก
ก็ไม่คิดเลยว่านั่นจะเป็นคำบอกรักครั้งสุดท้ายที่จะได้ยินจากน้องชาย

หัวใจแทบจะหลุดออกจากร่างไปแล้วค่ะนี่
ร้องไห้จนแบบมันไม่มีแรงจะยืนแล้วอะทำใจไม่ได้เลยอะ
แม่บอกลูกแม่อายุเพิ่งสิบสี่ปีเอง
แล้วแม่ก็กลัวด้วยว่าลูกแม่จะต้องตายฟรี
เพราะได้ยินว่าคนก่อเหตุเป็นลูกคนมีเงิน
กลัวว่าจะแบบหลุดลอดคดีออกไปได้
และสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอุกอาจเกินไปไหม
ลูกแม่ยังเด็กมากไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แถมยังถูกใส่ร้ายไปปลาระเบิดใส่อีกฝ่ายอีก

วันเกิดเหตุเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ย
ยังโทรคุยกับลูกอยู่เลยบอกเดี๋ยวจะเอาเงินไปให้ลูกร้อยหนึ่งนะลูก

แล้วสุดท้ายก็ได้ยินสายโทรศัพท์โทรมาแจ้งบอกลูกโดนยิงตายค่ะ
พี่สะพ้ายโทรมาบอกว่าโอ้ลูกลูกโดนยิง

บอกต่องเหรอไม่ใช่แม่เพื่อนต่องต่องโดนยิง
แม่รับไม่ได้จริง แล้วเราไม่มีหลักฐานทำอะไรเขาได้เลย
ไม่รู้เลยว่าเราจะสืบได้ไงใครทำลูกเรา
คุณแม่อยากจะพูดอะไรไปถึงตัวคนก่อเหตุหรือผู้ปกครองของเด็กคนนั้นไหมคะ?
อยากจะบอกว่าคนที่ทำลูกแม่ออกมายอมรับซะ
เพราะยังไงแม่ทำใจไม่ได้จริงทำไมทำน้องแบบนี้น้องเพิ่งสิบสี่
ทำไมไม่คุยกันดีกับน้องทำไมใช้ปืนจ่อหรืออะไรแบบนี้แบบนี้
น้องจะหนีทันไหมน้องเพิ่งยังเล็ก
แม่ยังไม่คิดเลยว่าลูกแม่จะโดนแบบนี้ทำไมทารุณขนาดโอ้โหยิงหมดนัดน่ะ
เบื้องต้นมีรายงานว่าตำรวจสภบางเลนได้รับการติดต่อจากคนก่อเหตุ
ในการขอเข้ามอบตัวแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มานะคะ
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับต่อไป
ตำรวจบอกว่าคนก่อเหตุอายุสิบสี่ค่ะเท่าคนตาย

เด็กสิบสี่ยิงเด็กสิบสี่ตายลงมาถึงจุดนี้แล้วนะคะพี่อุ๋ย ก็หลาย

ดูจาก ยูทูบ นี่ก็เห็นแล้ววิธีการต่างๆ